จะพาไปดูพาไปดูความสวยงามของดอกปอเทือง

โอ้โหคือทุ่งปอเทืองดอกปอเทืองที่นี่สวยที่สุดในโลก
สวยที่สุดในจักรวาลไม่เคยเห็นที่ไหนสวยขนาดนี้มาก่อน

เรื่องจริงไม่ได้โกหกอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
อยากให้คุณผู้ชมดูแบบเต็มตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านชาย
ดูเอาไว้ซะถ้าหากเมียอยู่ดูอยู่ใกล้ปิดตาเมียก่อน

กลางคืนก็สวย มันดีก็จริงแต่ผมทำตัวลำบาก จะให้ไม่รัก ไอ้ผมก็ไม่ใช่ผักหนักใจจังคนสวย เป็น

ไม่เคยเห็นดอกปอเทืองที่ขาวและสวยขนาดนี้มาก่อน
ดอกปอเทืองเนี่ยเป็นสีเหลือง

คุณดูตรงไหนคะดอกสีขาว
ขาวขาวอมชมพู
คุณโฟกัสผิดที่แล้ว
คุณผิดแล้ว ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ดอกปอเทือง
อันนี้น้องเข้ามากับแฟน

อยู่ที่บริเวณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลภาคที่สามนะครับ
ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ที่เขากำลังฮิตกันมากในการที่จะไปถ่ายรูป
เพราะว่าต้องไปเจอกับทุ่งดอกปอเทืองเหลืองอร่ามทอด
ยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตาแบบนี้

เป็นสีเหลืองทองอร่ามสวยงามมาก
แล้วเวลามีสายลมพัดผ่านแล้วแล้วก็ ค่ะ

นี่แหละครับอยากจะเชิญชวนคุณนิวนาว
ให้เข้าไปถ่ายรูปในทุ่งดอกปอเทืองแห่งนี้
ฉันก็จะสวยสะดุดตาแบบที่คุณเห็น
แล้วต้องตะลึงงันว่าทำไมสวยได้ขนาดนี้
ที่สุดในโลกสวยที่สุดในจักรวาล
ไม่ใช่หรอกคุณจะหายเข้าไปในนั้นแหละคุณชิสา
คุณหาว่าดิฉันสูงไม่เท่าต้นปอเทืองเหรอคะ

จะบอกว่าต้นปอเทืองที่นี่มันสูงมันสูง
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณชิสาจะอยู่ในนั้น

ผมไม่ได้พูดแบบนั้นไม่ได้พูดแบบนั้น คุณไม่ได้บอกว่าเขาเตี้ยใช่ไหมคะ แต่คุณหมายความว่าอย่างนั้นถูกต้องไหม เออเดี๋ยว

ผมบอกเลยนะไปถ่ายภาพเก็บความสวยงามเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ใครที่ชื่นชอบและอยากสัมผัสความสวยงามของทุ่งดอกไม้ที่มันดูแล้วมีชีวิต
ย้ำกันอีกทีอยู่ที่ตำบลบางพระจังหวัดชนบุรี
งานนี้คุณชิสาชวนคุณสามี

เชิญชวนทั้งสองท่านเลยนะฮะเดินเข้าไปด้วยกันทั้งคู่

เป็นไงคะ หายวับไปทั้งคู่เลยครับ
คุณสามีเขาต้องเห็นดีอยู่ แหมคุณ
ใจหายวับไปสองคนได้ไง ต้องจับมือกันไป

ที่หายคือคุณชิสาล้ม
สามีก็เลยก้มลงไป

แต่ว่าถ้าไปแล้วก็ไปถ่ายรูปสวยเก็บไว้เนาะ
เป็นบรรยากาศที่แบบเฮ้ยมันสวยมากสวยจริงอยากให้ลองไปกันดู